คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
คดีที่ภาษาข่าวจะเรียกว่าคดีไอซ์หีบเหล็ก
ไม่น่าเชื่อนะคะเจอศพแรกที่บ้านไอซ์แล้วเนี่ย
ก็ว่าโหดเยี่ยมแล้วคาดว่ามีศพอื่นอีกนะคะ

ไอซ์หีบเหล็กเนี่ยก็คือผู้ต้องหาชื่อว่าในไอซ์อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ในไอซ์เนี่ยถูกเพื่อนที่เจอกันในคุกถูกตำรวจจับนะคะ

แล้วซัดทอดมาว่าโอ้ยที่บ้านไอซ์เนี่ยยาเสพติดเพียบเลย
เคยช่วยไอซ์ฝังศพผู้หญิงเอาไว้คนหนึ่งในบริเวณบ้านด้วย

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจค้นที่บ้านของในไอซ์คนนี้นะคะ
เขาอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะคะครับในบ้านเนี่ยมีปืนมีกระสุนปืนมียาเสพติด
ในรถนี่เจ้าหน้าที่ไปตรวจในรถก็มีปืนมีมีดมีอาวุธเต็มเลยนะคะ
แล้วพอไปขุดที่บริเวณรอบบ้านห่างจากตัวบ้านไปสักไม่เกินสองร้อยเมตร
ก็เจอศพจริงเป็นศพของผู้หญิงคนนึงค่ะ
ซึ่งสภาพก็คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าเสียชีวิตอย่างทรมาน
ว่าจะเป็นศพของน้องกิ๊กวัยยี่สิบสองปีนะคะที่ทางบ้านแจ้งความคนหายเอาไว้
แต่แม่ของน้องกิ๊กบอกว่าใช่แน่ที่จำได้ก็คือรอยสักที่แผ่นหลังของน้องกิ๊ก
แล้วพอออกมาเนี่ยก็มาถูกจับเรื่องนี้อีก
คือพาน้องกิ๊กมาที่บ้านร่วมหลับนอนด้วยแล้วก็ขังน้องกิ๊กเอาไว้ในหีบเหล็กเล็กอะค่ะ
แล้วก็ล็อกกุญแจ ตื่นมาอีกทีน้องกิ๊กขาดอากาศหายใจเสียชีวิตอยู่ในหีบเหล็ก
แล้วก็เอาศพไปฝังดินเอาไว้ฟังแค่นี้ก็ดูโหดเยี่ยมแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ามีพยานบอกว่าน่าจะมีศพอื่นอีกเพราะว่าเห็นว่ามีผู้หญิงสองคน
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
บัญชาการตำรวจนครบานประสานชุดประดาน้ำเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชไปตรวจค้นบึงน้ำค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพยานว่าน่าจะมีอีกสองศพ อีกสองศพ
น่าจะอยู่ในบึงน้ำตรงนี้นะคะค้นหาอยู่สามชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเจอ ไปเจอโครงกระดูกค่ะ
โครงกระดูกนี้ถูกเหล็กดัดของประตูน้ำหนักประมาณร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ทับเอาไว้นี่ค่ะเพื่อไม่ให้ลอยขึ้นมา
แล้วก็ไปเจอชิ้นส่วนซี่โครงมนุษย์ส่วนบน

ของผู้หญิงมีเสื้อผ้ามีผ้าห่มมีดัมเบลเหล็ก
พันด้วยโซ่ใส่กุญแจ แต่ไม่เจอหัวกระโหลกค่ะนี่ค่ะ
มีชุดยาวของผู้หญิงเนี่ยนะคะนี่คือสิ่งที่เจอที่อยู่ในน้ำ
ครับ ส่วนประตูเหล็กอะค่ะประตูขนาดเท่ากันกับประตูบ้านของ
ในไอซ์เลยค่ะก็เลยคาดว่าประตูเดียวกันนี่แหละ
ในไอซ์ถอดออกไปจากบ้านของตัวเองอะแล้วเอาไปถ่วงน้ำเอาไว้อะ
ศพจะได้ไม่ลอยขึ้นมาเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ
ขยายผลจากสิ่งที่เจอที่อยู่ในน้ำแต่ที่แน่คือเจอโครงกระดูกอะค่ะ
จุดที่เจอโครงกระดูกอยู่ริมขอบสระใกล้กับบ้านของในไอซ์นะคะสระนี้
แล้วก็ใกล้กับจุดที่พบศพของนางสาวกิ๊กวัยยี่สิบสองที่ถูกฝังดินอยู่อะค่ะ
ด้านหลังโรงพิมพ์เก่านี่ดูนะคะจุดที่พบศพของน้องกิ๊กฝังดินเอาไว้
กับจุดที่พบศพถ่วงน้ำเอาไว้คือไม่ไกลกันนะคะ
พื้นที่บ้านของในไอซ์กว้างมากเป็นไร่อะค่ะหลายไร่เลยเนี่ย ทีนี้ค่ะ
นายสมคิตสุวรรณอายุสามสิบสี่ปีนายวิโรธเอ็มศรีอายุสี่สิบสองปี
นักประดาน้ำชุดออก้ามีนบุรีก็ให้ข้อมูลว่าทันทีที่พยานชี้จุดที่พบศพเนี่ยนะคะ
ก็ดำน้ำลงไป ดำลงไปลึกสักประมาณเมตรครึ่ง
ไปเจอม้าหินอ่อนสองตัววางทับประตูเหล็กความสูงสองเมตรนะคะ
แล้วก็มีสายไฟผูกเงื่อนตายผูกขาม้าหินติดอยู่กับประตูเหล็ก
หมายความว่าถ่วงศพลงไปมีประตูเหล็กทับ
มีม้าหินอ่อนทับไปอีกชั้นหนึ่งอะ นี่ค่ะ ทับ นี่ฮะ ทับอยู่ครับ
ไปหลายชั้นนะคะเพื่อไม่ให้ศพลอยอะ ส่วนประตูเหล็กนะคะ
ก็มีผ้าด้วยคล้ายกับพรมหนึ่งผืนแล้วก็มีผ้าแพร่อีกหนึ่งผืนนะคะ
แล้วก็มีสายไฟ เจ้าหน้าที่ก็ต้องแกะสายไฟออก
แล้วก็ยกเหล็กขึ้นมาแล้วก็เจอชิ้นส่วนซี่โครงมนุษย
ชิ้นส่วนแรกเจอกรามด้านล่างเจอปอยผมพันอยู่ติดอยู่กับม้าหินนะคะ
นี่ฮะ เอามาเรียงนี่ฮะเป็นชิ้นชิ้นชิ้นอย่างนี้ครับ โอ้โห
นี่ค่ะ รวมแล้วนะคะดำลงไปในน้ำเนี่ยสองชั่วโมง
ด้านล่างเนี่ยที่ฐานบ่อค่ะคุณผู้ชมจะเป็นตัววี
ก่อนถึงฐานเป็นโครนตมนะคะลึกสักประมาณสองเมตรได้
เจ้าหน้าที่และนักประดาน้ำบอกว่าทันทีที่เจอก็มั่นใจว่านี่คือ
กระดูกมนุษย์แน่เนี่ยกรามเห็นไหมคะเป็นฟันคนอะ
แต่เจอแค่ชิ้นส่วนท่อนบนนะคะชิ้นส่วนท่อนล่างไม่เจอ
และกระโหลกศีรษะไม่เจอนะคะ
เราไปเจอเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ปูนซีเมนนะครับ
ทับไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยเก้าอี้ปูนซีเมนเนี่ย
มันถูกมัดกับประตูอัลลอยไว้ ก็คือผูกผูกประตูติดกับเก้าอี้ไว้
แล้วก็ทับร่างไว้อีกทีหนึ่งที่อยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ดัมเบลดัมเบลนี่คือถ่วงถ่วงมาข้างในครับ
ถ่วงมาข้างในถ่วงมาในชุดห่อมาอีกทีนึง
ก็คือมันจะมีผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ชิ้นใหญ่ครับที่เป็นเหมือนที่เป็นเหมือนผ้าขนอันหนึ่ง
ที่เป็นชิ้นใหญ่ขนอันหนึ่งลักษณะคล้ายพรมอ่าใช่ที่ที่เหมือนพรมห่อไว้ทีนึง
ห่อไว้ทีนึงแล้วก็ มี ผ้าอีกผืนหนึ่งที่เป็นเหมือนเหมือนชุดสีชมพูครับ
ห่อไว้ทีนึงอันนั้นอันนั้นก็คือมีดัมเบลมีกระดูกมีซี่โครงอะไรพวกนี้อยู่ในนั้นหมดเลย
เพราะตอนผมขึ้นมาเนี่ยคือผมห่อผมผมผมห่อขึ้นมาหมดเลยครับเพราะว่ากลัวมันอ่าโครงมันจะมันมันจะร่วง
ก็คือมันจะไปกองอยู่รวมอยู่รวมกันหมดเลย ใช่อยู่ในผ้านั้น อ่าอยู่ในผ้านั้น
แต่แต่ผ้านั้นมันเป็นกางเกงมันเป็นมันเป็นเหมือนผ้ากางเกง ห่อที่ห่ออยู่
แต่ไม่ใช่กางเกงแต่มันไม่ใช่กางเกง ที่แรกคือซี่โครงก็คือดำลงไปทีแรกก็คือเจอซี่โครง
พอเจอซี่โครงเอาซี่โครงขึ้นมาก็เป็นที่ยืนยันว่ามั่นใจ ทางเจ้าที่ก็ประสานงานเจ้าที่ทางพวกหน่วยเกี่ยวข้องอีกทีหนึ่ง
ตอนขึ้นมามีผมเลยนะพี่ ใช่มีใช่มีมีมีเส้นผมด้วย มีผม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง ใช่คิดว่าน่าเป็นผู้หญิงใช่ครับคิดว่าคิดว่า ใช่ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง แต่แต่ท่อนล่างยังไม่เจอ
โอ้โห น่าตกใจนะ ครับ พอดำลงไปในน้ำแล้วเจอชิ้นส่วนแบบนี้จริงๆอะค่ะตามที่พยานบอกอะ
พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
บอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บชิ้นส่วนกระดูกทั้งยี่สิบแปดชิ้นที่เจอนะคะ
ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชเพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
แล้วก็นำมาเปรียบเทียบว่าชิ้นส่วนกระดูกที่เจอ
เป็นหญิงสาวที่ญาติไปแจ้งความคนหายเอาไว้หรือเปล่า
แต่ก็ต้องรอนักประดาน้ำงมหาชิ้นส่วนเพิ่มเติม
ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะคือตอนกลางคืนเขาก็ไม่งมหาอยู่แล้วนะคะ

มันจะต้องถึงขั้นที่สูบน้ำออกจากบ่อทั้งหมดเลยหรือเปล่า เชื่อว่าใช้ในการอำพรางศพในการไปทับ
ก็มีดัมเบลที่ล็อกกุญแจในการที่ถ่วงถ่วงไม่ให้ลอยน้ำเพราะว่าดัมเบลมันผิดปกติก็คือมันมีโซ่กับกุญแจรัดอยู่ แล้วก็มีการเอาไปถ่วงแล้วก็ สภาพกระดูกที่เจอเราเจอ เราเจออะไรใต้ประตูที่ทับอยู่ เท่าที่ผมสันนิษฐานโดยเห็นส่วนตัวแล้ว น่าจะมากกว่าหนึ่งคน จากจากน้ำหนักนะน้ำหนักของโครงเหล็กคนเดียวยกไม่ไหว
อันนี้ตำรวจท่านหมายถึงว่าคนลงมือก่อเหตุนะค่ะ
มากกว่าหนึ่งคนเนี่ยเพราะว่าดูจากพยานหลักฐานวัตถุต่าง
ที่ทับศพเอาไว้ทับโครงกระดูกเอาไว้คนเดียวยกไม่ไหว
ใช่ค่ะมันหนักมากทั้งประตูเหล็กทั้งม้านั่งหิน
อย่างในไอซ์ที่แบบโอ้โหเสพยาทั้งวันเนี่ย
จะไปมีแรงยกคนเดียวได้ยังไงนะ
ทำคนเดียวไม่ได้แน่ก็ต้องไปสืบสวนขยายผลต่อ
ใช่ค่ะตำรวจกองบังคับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีบอกว่า
การค้นหาศพที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำนะคะเป็นการขยายผลจากพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์
ในไอซ์ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงสาวและอำพรางศพนะคะ
พยานบอกว่ายังมีอีกศพนะคะคุณผู้ชมที่ถูกฆ่าแล้วใส่เอาไว้ในหีบเหล็กแล้วถ่วงน้ำนะคะ
อันนี้ยังไม่เจอนะคะอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานอีกสี่ปาก
เบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่าน่าจะมีมากกว่าสามศพค่ะ

น่าจะมากกว่าสามศพที่ถูกฆาตกรรมอำพรางตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้า

แล้วบ้านในไอซ์เนี่ยที่พ่อแม่ทิ้งสมบัติไว้ให้
เนื้อที่รวมทั้งหมดยี่สิบไร่ได้นะครับ

เฉพาะสระน้ำสระนี้ที่ขุดเอาไว้เนี่ยสองไร่
อืมโอ้ต้องค้นกันอีกโอ้โห
ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนในพื้นที่บ้านของในไอซ์ไง

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานบอกว่าก็จะมีการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล

เนื่องจากว่าอาจจะเสียชีวิตมาหลายปีนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากถึงคนที่มีลูกหลานเพื่อนผู้หญิงวัยรุ่นที่หายตัวไปค่ะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจกองบังคับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะคะ
สามารถไปให้ข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีนี้ค่ะสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นในบึงน้ำครั้งนี้ที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามีพยาน
เขาให้ข้อมูลว่าอย่างน้อยคือสองศพที่ถูกถ่วงน้ำเอาไว้
พยานก็คือในเอ็มค่ะ
ในเอ็มเป็นเพื่อนในไอซ์ผู้ต้องหา
ไปบอกกับตำรวจว่าเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย
ในเอ็มกับในไอซ์รู้จักกันในคุกพ้นโทษออกมาด้วยกัน
จากนั้นเนี่ยในไอซ์เกิดอาการหลอนกลัวความผิดที่เคยฆ่าหญิงสาวอำพลางศพเอาไว้ในบ่อน้ำสองศพ
แล้วก็บอกกับนายเอ็มว่าไปช่วยงมศพในบ่อน้ำหน่อย
จะเอาไปทิ้งที่อื่นถ้าเจอศพนะเดี๋ยวให้เงินศพละห้าพันบาท
แล้วเขาก็ลงไปหาศพกันในน้ำจริงนะคะ
แล้วไปเจอกระโหลกมนุษย์ถูกเหล็กดัดทับไว้
เขาก็เลยเอามาให้ในไอซ์นะในเอ็มบอกนะถือมานะ

ถือมาให้ไอซ์นะทวงเงินค่าจ้างบอกว่าเออเดี๋ยวให้ศพละห้าพันใช่ไหมถือไปทวงเงิน
แต่ในไอซ์ไม่ให้เงินค่ะบอกว่าไม่มีเงินค่ะ
บอกว่าเงินไม่มีมีแต่กระสุนปืนเอาไหม
ชักปืนออกมาแล้วยิงไปใส่ในเอ็มเลยนะคะครับระยะเผาขนอะ
เอ็มก็เลยโยนกระโหลกศีรษะทิ้งวิ่งหนีไป
ดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่ากระโหลกนี้ค่ะในไอซ์เอาไปไว้ที่ไหน
เพราะว่าล่าสุดวันนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปงมในน้ำเจอชิ้นส่วนอื่นแต่ไม่เจอกระโหลกไง
ไม่รู้ว่ากระโหลกที่ว่านี้อยู่ตรงไหน
ส่วนศพที่ในเอ็มบอกว่าอยู่ในหีบเหล็กและอีกศพถูกฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง
ยังไม่เจอนะคะต้องหากันต่อค่ะ
ส่วนโครงกระดูกที่เจอแล้วเนี่ยก็จะส่งให้ทางมูลนิธิป่อเต็กตึง
อย่างน้อยอาจจะสามศพโอ้โหไม่น่าเชื่อ
เอ็มนี่แสดงว่าเป็นคนละคนกับที่ ตำรวจจับได้คดียาเสพติด
แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องที่ในไอซ์ให้ไปช่วยขุดดินฝังศพน้องกุ๊กกิ๊ก
คนนั้นเนี่ยอีกคนนึงคนนั้นนำมาซึ่งการเจอศพในดิน
แต่คนนั้นก็เจอกันในคุกเหมือนกัน เจอกันในคุก
ออกมาเหมือนกันในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะแต่ก็มามั่วสุมเสพยาอยู่ด้วยกัน
แต่คนแรกเนี่ยที่นำไปสู่การเจอศพน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยจำได้ไหม
เขาบอกว่าในไอซ์เนี่ยตามให้เขามาช่วยขุดดินฝังศพ

ที่ในไอซ์เนี่ยเอาเขายัดใส่หีบเหล็กทั้งคืนแล้วเช้ามาแล้วตาย

แล้วไปตรวจค้นในบ้านหีบเหล็กก็อยู่นะคะมีหีบเหล็กอันนั้นอยู่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่นายเอ็มบอกว่ายังมีหีบเหล็กที่มีศพก็ไม่รู้ว่าจะใช่น้องกุ๊กกิ๊กหรือเปล่านะ
แล้วมันก็ยังมีอีกศพหนึ่งที่ฝังใต้ต้นมะม่วงมะม่วง
แสดงว่าในสระน้ำเนี่ยเจอหนึ่งในหีบเหล็กเนี่ยน้องกุ๊กกิ๊กเจอหนึ่ง
ยังเหลือใต้ต้นมะม่วงยังไม่เจอ
ก็คงจะแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมตามหลักฐานที่พบเนี่ยก็คือก็ไปแจ้ง
ในเรือนจำอะอันนี้วันที่พาตัวไปคุมขังอะ
บอกว่าก็ต้องแยกค่ะเป็นเรื่องของครอบครองอาวุธปืน
เรื่องของมีดที่เจอเรื่องของยาเสพติดที่เจอที่บ้าน
เรื่องของเสพยาแล้วเนี่ยฆาตกรรมอำพลางเนี่ยต้องขยายผลอีกหลายศพเลยอะ
ตอนที่เกิดคดีใหม่คดีแรกเลยเนี่ยคดีน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ย
ทีมข่าวของเราเคยลงพื้นที่แถวนั้นเนี่ยซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
ชาวบ้านบอกว่าในไอซ์ก็ท่าทางก็ไม่เอาใครอะ
โมโหใครก็ขับรถผ่านบ้านไฟสาดเข้าใส่บ้านหน่อยก็ยิงใส่นี่ก็มี

บางทีพาเข้าไปสี่คนกลับออกมาสามก็มี

กลับออกมาพร้อมกับโอ้โหบอบช้ำโชคเลือดก็มีเนี่ยฮะบ้านตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นวันนั้นนะครับ
วันนี้ก็เลยลองไปถามกันอีกรอบหนึ่ง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไป หาในสระน้ำในบึงน้ำในบ้านในไอซ์แล้วเจอโครงกระดูกคนอีกแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์มีอยู่คนหนึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินชาวบ้านแถวนี้คุยกันว่าเฮ้ยไอซ์นี่มันฆ่าคนนะ

แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีจริงไม่จริงอะไรยังไงหรือจะมีมากกว่าหนึ่งศพหรือเปล่านอกจากน้องกุ๊กกิ๊กก็ไม่รู้แต่พอมาวันนี้เจออีกโอ้โห ตกใจ

กลัวกว่าเดิมอีก แล้วก็บอกว่าปกติในไอซ์จะอาศัยอยู่กับป้าเพราะว่าป้าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะ เวลาชาวบ้านเจอเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยหรือว่าไม่กล้ามองหน้าเพราะกลัวโดนทำร้ายนะแต่ถ้าป้าของในไอซ์เนี่ยป้าเขาก็เป็นคนดีคุยกันปกติดี มีคนสวนคนหนึ่ง เคยทำงานในบ้านของในไอซ์นะ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน
ซึ่งหลายๆคนที่มาทำงานที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นานต้องลาออกเพราะพฤติกรรมของในไอซ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเคยใช้มีดไล่ฟันคนงานในบ้านมาแล้วนะฮะ จนไม่มีใครกล้าอยู่ด้วย อืม

พูดกันแบบว่ารู้แต่ว่าไม่มีใครเขากล้ามา

แล้ววันนี้พอมาเจอถ่วงน้ำจริงๆตก
ถ่วงน้ำจริงเพราะว่า พวกหลานพวกวัยรุ่นเขายังบอกว่ามันอาจมีอีกนะแม่
อาจจะอยู่ในน้ำ ไม่ได้อยู่บนบกเขาอยู่ในน้ำเขาก็ต้องมีเขาว่าอย่างนั้น
พอพอพอเจอวันนี้เขาบอกเห็นไหมแม่ผมพูดไว้แล้วว่ามันไม่ได้อยู่ ใน บกอย่างเดียวอยู่ในน้ำด้วยอาจจะมีอีกสักสองด้วยเขาว่า

ทางเยเล็กก็บอกอยู่เฮ้ยอยู่เฮ้ยทำงานสูงงานสวนผมอยู่ไม่ได้หรอกเขาบอกว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเกิดดีไม่ดีหลานป้าเล็กน่ะเขาไม่ใช่ว่าอารมณ์มันนี่เมื่อไหร่ มันอารมณ์ไม่เหมือนชาวบ้านเขาบางทีอารมณ์ร้ายมาถือมีดไล่ฟันเขาเลย
อันนี้ใครพูดกับป้าเล็กอะป้าเล็กพูดกับใครว่าให้เป็นคนสวน
ก็คนสวนเขาบอกเขาเคยคุยกันกับฉัน เขาบอกว่าไม่ไปแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกให้ไม่ให้มาเอามาพุงมะพร้าวเนี่ย ให้มาเอาใบตรงใบตองเออแล้วจะไปไหนล่ะก็เลยถามอย่างนี้ อยู่ไม่ได้แล้วเขาว่างั้นแม่งดีไม่ดีเดี๋ยวจะตายแล้วเขาว่างั้น เออแล้วดีดีไม่ดีมันโหเมื่อคืนนอนได้ที่ไหนมันไล่ฟันผมเลยให้ผมอยู่ทำไม วันนี้ทีมข่าวของเราฮะนี่ฮะ
คุณปิยชาติคงถิ่นก็ไปดูอพาร์ตเมนต์ของคุณป้าของไอซ์ ที่ป้าเขาดูแลให้อยู่นะ ก็เจอคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์บอกว่า ไอซ์เนี่ยเคยถือปืนมาขู่แล้วก็ยิงแถวแถวอพาร์ตเมนต์นี่ก็มีนะครับ ปกติเวลาขับรถผ่านบ้านของในไอซ์แล้วก็บ่อน้ำที่เจอศพวันนี้เนี่ย เค่ะ ขาก็จะเอารถไปจอดด้านหลังอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ติดกับบ่อ
เวลาขับรถผ่านมันก็จะวิววิวเหมือนกับมีอะไรแบบเล่นลับเล่นลับบางอย่างตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีศพอยู่ในบึงในน้ำนะ
ส่วนตัวก็มีเซนต์เรื่องของสิ่งลี้ลับอยู่แล้วคนที่คุณปียชาติไปคุยด้วยที่เขาอยู่อพาร์ทเมนต์ ที่ป้าของในไอซ์ดูแลเนี่ยเขาก็ทำเพจเกี่ยวกับท้าพิสูจน์วิญญาณ
เขาบอกเอารถไปจอดแถวนี้โอ้โหมันวิวมันเหมือนมีอะไรแบบลึกลับลึกลับ
ห้องที่เขาอยู่นี่นะจากอพาร์ทเมนต์มองมาก็จะเห็นบ่อน้ำจุดที่งมไปเจอศพพอดี
ไม่คิดว่าจะมีศพถูกฆ่าเป็นคดีความใหญ่โตแบบนี้เขาก็พาทีมข่าวของเราไปดู
นี่ฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับ ไปริมขอบสระที่ไปงมแล้วพบโครงกระดูกวันนี้เลยอะ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าโอ้โหพอไปถึงนะ
ลมมันแรงแบบขนลุกไปทั้งตัว
ผมยืนดูทุกวันนะพี่เกือบทุกวันอะเพราะว่ากินข้าวอิ่มผมก็ต้องมายืนรับลมตรงเนี้ยทุกวัน
มันก็มีความรู้สึกเฉยว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น อ่านี่ฮะ
ในไอซ์คนนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วฮะ
ผมว่าในพื้นที่บ้านของเขาที่ต้องไล่ตรวจสอบกันต่อ
ศพแรกก็ว่าโหดเยี่ยมแล้วนะโอ้โห